คุณผู้ชมคะบางทีเนี่ยคนหน้าตาดีก็ไม่ได้นิสัยดีเหมือนหน้าตาเสมอไป
ใช่แต่คุณเนี่ยหน้าตาดีแล้วก็นิสัยดีด้วย
ยอมรับ อยากจะให้ชมกลับ
เอาเป็นว่าเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้เนี่ยนะคะ
หน้าตาดีแต่นิสัยไม่ดีเลยไปแอบขโมยชุดชั้นในสาว
และเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางกรุงค่ะในกรุงเทพอินธรรมระสี่สิบเจ็ดนี่เอง
ใกล้ออฟฟิศเราเลยใช่อยู่ตรงนี้ไม่ใกล้ไม่ไกลเนี่ยนะคะ
สงสัยตอนทำไปไม่รู้ว่าเขามีกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ทั้งหมด
ผู้ชายเนี่ยกำลังเดินมานะ ซุ่มซุ่ม ด้อมด้อมมองมองซุ่มโป่งอยู่แถวแถวรอบรั้ว
หลังจากนั้นค่ะพฤติกรรมของเขาเนี่ยนะคะ
ก็คือเข้าไปขโมยกางเกงในของผู้หญิงที่เขาตากเอาไว้หน้าหอพัก
และเขาก็พยายามนะปิดบังอำพรางด้วยการสวมหน้ากากอนามัย
แต่ผิวพันธุ์ของเขาเนี่ยมันดูดีหน้าตาเขาดูดีทะลุออกจากหน้ากากอนามัยเลยนะคะ
แต่ผู้หญิงคนที่เขาถูกขโมยกางเกงในเขาหวาดกลัวสิคะ
ถึงแม้ว่าคุณจะหน้าตาดีแต่พฤติกรรมแบบนี้มันน่ากลัวเนี่ยนะคะ
แล้วก็เขียนแคปชั่นแบบนี้นะคะเตือนภัยจ้าพิกัดอินธรรมระสี่สิบเจ็ดโรคจิตขโมยชุดชั้นใน
โดนตกไปหกตัวหมายถึงขโมยไปหกตัวหน้าตาก็ดีแต่โรคจิตมาก
คนสมัยนี้รู้นะไม่รู้ใจโรคจิตเดินหนีไปในซอยแล้วก็เลี้ยวไปทางอินธรรมระสี่สิบเก้า
ทุกคนระวังไม่ได้อยากได้คืนถึงได้คืนก็ไม่กล้าใส่ละฝากแชร์ต่อด้วย
แท็กสงสัยอยากดังเป็นเพื่อนฝูงใครฝากเตือนด้วยนะเลิกซะ
นี่เป็นข้อความทั้งหมดที่ผู้หญิงเขียนไว้นะคะและหลังจากเกิดเรื่องค่ะ
หญิงสาวคนนี้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่โรงพักแล้ว
แล้วก็เอาคลิปนี้ลงเฟซบุ๊กอีกทีหนึ่งให้ชาวเน็ตช่วยกันขุดคุยช่วยแจ้งเบาะแส
ถ้าเห็นลักษณะแบบนี้เป็นเพื่อนใครแจ้งบ่อแสไปที่เธอได้นะคะ
ชาวเน็ตที่เข้าไปดูคลิปตั้งข้อสังเกตถึงโลโก้บนเสื้อของผู้ชายคนนี้
ชาวเน็ตเขาเก่งเนอะเขาก็ซูมไปเนี่ยหน้าอกหน้าอกซ้ายนะหน้าอกซ้าย
เราเบลอเราเบลอแต่ว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูของจริงมันเป็นเครื่องหมายของมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง
แถวดินแดง อ๋อไปยืมเสื้อใครมาใส่หรือเปล่า
ก็ต้องเห็นหน้าเขาเพื่อนก็ต้องบอกแล้วก็จะได้ตามตัวเจอถึงจะรู้